เรื่องนี้เหมือนกันที่ฉะเชิงเซาค่ะเขาไปเจอกับตัวเงินตัวทอง
แล้วมันมุดเข้าไปคือใต้ท้องรถ

ต้องใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงกว่าจะช่วยเอาออกมาได้
เข้าไปตรงไหนไม่เข้าคือเข้าไปตรงใต้ท้องรถแบบนี้
มันติดคาอยู่ตัวก็ไม่ใช่เล็กนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเข้าไปยังไงตัวก็ใหญ่
ก็นั่นน่ะสิคะมันเลยไปติดอยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่จะเป็นภารกิจที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
อยู่ที่บ้านพักเลขที่ สามสิบทับยี่สิบห้า หมู่
ตำบลบางสมัครที่บางปะกงฉะเชิงเซาช่วงบ่ายของเมื่อวานนะคะ
ทีมกู้ภัยฉะเชิงเซานำอุปกรณ์ไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือใครช่วยเหลือตัวเงินตัวทองตัวนี้ค่ะ

ทะเบียนค่ะลจุฬาสองห้าหกห้ากรุงเทพ
ซึ่งรถคันนี้เขาก็จอดอยู่หน้าบ้านเขาดี
นายพรชัยแปลงคำใสเจ้าของบ้านบอกว่า
เจอเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเดินวนอยู่รอบรถ
ทีนี้เขาเลยส่งเสียงไล่ไง อืม พอไล่เนี่ย

มันก็หนีจริงปรากฏว่าหนีมุดเข้าไปใต้ท้องรถ
แล้วก็ติดคาอยู่อย่างนั้นเลยคือออกไม่ได้
เขาก็เลยต้องตามทีมกู้ภัยมาช่วยหน่อย

งานนี้ทีมกู้ภัยเองก็บอกว่ามันไม่หมูนะ
ไม่หมูเลยงานนี้ก็ยากเพราะว่า
ไม่สามารถจะสอดตัวเข้าไปใต้ท้องรถเก๋งได้
ต้องประสานรถยกมาช่วยยกนะคะ
แล้วก็ใช้ความพยายามทั้งช่วยกันดึงช่วยกันเขียอยู่นาน
ในที่สุดนู่นไปถึงมือช่างซ่อมรถต้องมาช่วยดูค่ะ
แล้วค่อยถอดชิ้นส่วนออกไปชิ้นส่วนรถนะ
และลำตัวของตัวเงินตัวทองมันถึงจะสามารถขยับได้ค่ะ
คือมันเขาบอกว่าตอนแรกมันขยับไม่ได้เลยจริงมันติดแบบ

ช่างซ่อมรถบอกว่าใช้เวลาในการถอดชิ้นส่วนเนี่ยสิบห้านาทีนะ

กู้ภัยถึงช่วยดึงหางของตัวนี้ออกมาได้สำเร็จ
รวมระยะเวลาภารกิจสุดหินนี้
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยค่ะอยู่เนี่ยสามชั่วโมงกว่า
ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชค เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เลขเยอะเลยเลขบ้านก็มีเลขทะเบียนรถก็มีนะคะ
แหม คืองงว่า ตอนออกมันยากมาก สาม ชั่วโมง ตอนเข้า เข้ายังไง และ ตัวเนี่ย อื้อ ฮือ จ้ำม่ำเชียว นะ ค่ะ เข้าอะ เข้าไปได้ยังไง ใช่ ไหมคะอืมใช่ อิ่มมาเลยล่ะ อืม